ทีนี้นอกจากบ้านเราแล้วเนี่ยสื่อต่างชาติก่อติดสถานการณ์นี้เหมือนกันนะคะมีราย
อยู่บ้านเราเยอะที่ป่าตอง บทสัมภาษณ์ออกมาแล้ว
ไปดูความคืบหน้าหน่อยนะคะก่อนของเหตุหัวหิน
รายงานเป็นบทสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวชายชาวอังกฤษ
ซึ่งอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุระเบิดที่หัวหิน
นักท่องเที่ยวเล่าให้ฟังบอกว่านั่งอยู่ในบาร์
แล้วก็ได้ยินเสียงคนตะโกนว่าระเบิดระเบิด
แต่ตัวเขาเนี่ยไม่ได้ยินเสียงอะไรก็เลยวิ่งออกไปดู
ก็เห็นคนบาดเจ็บค่อนข้างเยอะประมาณ แปดถึงสิบ คน ครับ
กระทรวงการต่างประเทศอังกฤษบอกเลยนะคะว่าตอนนี้
ติดตามสถานการณ์ของไทยอย่างใกล้ชิดค่ะ
ส่วนสำนักข่าวเบอร์นามาสื่อของมาเลเซียก็รายงานเหมือนกันนะคะ
บอกว่าไม่มีคนมาเลเซียบาดเจ็บจากเหตุการณ์ระเบิดที่หัวหิน
แต่ก็ในรายงานข่าวนี้เนี่ยอ้างบอกว่า
ตำรวจรายงานว่ามีต่างชาติชาวอิตาลีห้าคน
เนเทอร์แลนด์สามคน แล้วก็มีออสเตรเลียกับเยอรมนีอีกอย่างละหนึ่งคน
ซึ่งส่วนใหญ่บาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
มีรายชื่อนะคะของชาวต่างชาติที่ถูกส่งโรงพยาบาลนะคะ
ที่โรงพยาบาลซานเปาโลหัวหินค่ะ
มีแฮนน่าซานดราเลียนโซปิโอ

อันนี้ก็เป็นรายงานที่ถูกส่งมาจากสื่อต่างชาตินะคะ

เป็นชาวอังกฤษแล้วก็เยอรมนีค่ะ

นักท่องเที่ยวเกือบจะทั้งหมดนะคะ
เมื่อสักครู่นี้เห็นภาพของผลเอกประวิตรวงสุวรรณนะครับ

บอกว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคง
ทั้งที่หัวหินประจวบคลีขัน

เกี่ยวข้องกับการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูลหรือไม่

ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ขยายมาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือไม่นะครับ
เอาละครับเราย้อนกลับไปดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่หัวหินกันอีกครั้ง
หัวหินเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้สี่ทุ่มนะครับ
แล้วก็ในช่วงเช้าวันนี้อีกตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกา

หน้าโรงเรียนเทศบาลหัวหินหน้าวัดหัวหินใกล้หอนาฬิกาเนี่ยนะครับ

คุณเศรษฐาโสรินรายงานให้ทราบกันอีกครั้งครับ

เหตุการณ์ระเบิดซ้ำซ้อนที่อำเภอหัวหินที่เกิดขึ้น อีกรอบนะครับ

ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้รายงานอีกจุดหนึ่งนะครับ
แล้วก็เกิดระเบิดขึ้นขณะที่เรารายงานนะครับ
อยู่ตรงช่วงบริเวณอีกจุดหนึ่งนะครับ

ที่จะมูฟมาบริเวณจุดนี้นะครับ
สถานการณ์ตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมนะครับ
ถือว่ายังไม่สามารถประเมินได้นะครับ
ยัง ประเมินนะฮะ
แล้วก็ควบคุมได้ในระดับหนึ่งเพียงเท่านั้นนะครับ
นะครับตอนนี้ทางตำรวจได้เข้าเข้าไปนะครับ
พยายามที่จะเก็บกู้นะครับวัตถุระเบิดอีกจุดหนึ่ง
ซึ่งอยู่ด้านหลังบริเวณหอนาฬิกา หัวหินนะครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ได้มีการทำลายระเบิดอีกจุดหนึ่ง
ที่อยู่ท้ายรถจักรยานยนต์ไปก่อนหน้านี้นะครับ
เหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับที่เกิดระเบิดขึ้นซ้ำซ้อนนะครับ
ใน บนถนนที่มีการจัดงาน ทำบุญตักบาทเช้าวันแม่นะครับ

หลังจากนั้นงานได้สิ้นสุด นะครับในช่วงเวลาแปดนาฬิกานะครับ
กระทั่งเมื่อเก้านาฬิกาก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นสองครั้งที่นี่นะครับ
จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บห้าลายเป็นผู้ชายสี่ลายแล้วก็หญิงอีกหนึ่งลายนะครับ
แล้วก็หนึ่งในนั้นได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสนะครับ
ซึ่งตอนนี้อาการน่าเป็นห่วงมากนะครับนะครับ
อีกจุดหนึ่งนะครับที่มีการตรวจสอบนะครับว่าพบวัตถุต้องสงสัย
ซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดประจวบคิริขันก็ได้ประกาศให้ลูกค้านะครับออกจากพื้นที่นะครับ
เพื่อที่จะทำการปิดบริการชั่วคราวนะครับแล้วก็ เกรงว่าจะเกิดเหตุร้ายที่นั่นนะครับทางห้างสรรพสินค้าต่าง
ก็ได้ประกาศให้ประชาชนที่เข้าไปใช้บริการออกจากพื้นที่แล้วนะครับ
ณตอนนี้นะครับทางตำรวจเองนะครับถือว่าควบคุมสถานการณ์ได้แล้วในระดับหนึ่งนะครับ
แต่ว่าอยากจะ ฝากเตือนแล้วก็ขอความอนุเคราะห์นะครับกับประชาชนให้อยู่ในพื้นที่เคหสถานของตัวเองนะครับ
เพื่อที่จะ ได้ ให้ความรักษาความปลอดภัยได้โดยง่ายนะครับ
ในตอนนี้เองนะครับทางเจ้าที่ก็ยังคงเร่งหาวัตถุต้องสงสัยนะครับ
มีการแจ้งเข้ามาเป็นระยะระยะนะครับว่าทั่วบริเวณตรงนี้นะครับมีวัตถุต้องสงสัยนะครับ
จำเป็นที่จะต้องส่งเจ้าที่เข้าไปตรวจสอบนะครับว่าเป็นวัตถุระเบิดจริงหรือเปล่านะครับ
ในส่วน ผู้บาดเจ็บเองทั้งห้าลายเนี่ยนะครับก็มีการนำส่งไปที่โรงพยาบาลหัวหินนะครับ
เพิ่มเติมอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับมีผู้บาดเจ็บห้าลายเป็นผู้ชายสี่ลายหญิงอีกหนึ่งลายนะครับ
แล้วก็หนึ่งในนั้นได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสนะครับ
ยิงเข้าไปเพื่อที่จะตัดวงจรของวัตถุระเบิดซึ่งซุกซ่อนอยู่บริเวณใกล้ใกล้กับท้ายรถจักรยานยนต์คันคันนี้นะครับ
ก็ทำลายไปแล้วหนึ่งลูกนะครับตอนนี้ก็คือทางตำรวจนั้นก็เข้ามาเก็บพยานวัตถุหลักฐานนะครับซึ่งระเบิดนะครับ
ชนิดที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยนะครับเป็นระเบิดแสวงเครื่องซึ่งทำการจุดระเบิดด้วยวงจรโทรศัพท์มือถือนะครับซึ่งเป็นลักษณะเดียวกันกับที่ก่อเหตุในจังหวัดตรังแล้วก็ภูเก็ตด้วยนะครับ
ตอนนี้ถือว่าสถานการณ์นั้นยังน่าเป็นห่วง นะครับสถานการณ์ยังไม่นิ่งนะครับเราคงต้องส่งกำลังใจให้กับเจ้าที่หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดซึ่งเป็น หน่วยงานหนึ่งที่ทำงานปิดทองหลังพระนะครับเป็นแนวหน้าเสี่ยงตายนะครับเสี่ยงชีวิตนะครับชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายเข้าไปปฏิบัติหน้าที่นะครับเป็นฮีโร่ ของคนไทยนะครับที่เข้ามาคลี่คลายสถานการณ์นี้นะครับแต่ว่าสถานการณ์ก็ ยังคงต้อง ติดตามเป็นระยะระยะนะครับซึ่งสถานการณ์นั้นยังคง
น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่า มีการ ส่งนะครับสุนัขตำรวจเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ต่างๆทั่วบริเวณจุดนี้นะครับซึ่งเป็น ใจกลางเมืองหัวหินเลยนะครับจะเห็นได้ว่าเรายืนอยู่ตรงบริเวณหอนาฬิกาของอำเภอหัวหินนะครับซึ่งจุดนี้ นะครับ นะครับตอนนี้นะครับที่ที่เห็นนี้ก็คือ ชิ้นส่วนนะครับของ วัตถุระเบิดที่ทาง เจ้าที่นั้นเขาตรวจพบนะครับซึ่ง
ระเบิดที่ทำงานไปแล้วนะครับซึ่งตรงจุดนี้เองนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บที่อาการสาหัสนะครับ หนึ่งในห้าที่อาการสาหัสนะครับก็คือชิ้นส่วนระเบิดตรงนี้ได้ทำงานแล้วก็ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างที่เห็นไปก่อนหน้านี้ที่ไทยรัฐทีวีและทีมข่าวของเราได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับ เพิ่มเติมกันนะครับ สำหรับ ผู้บาดเจ็บทั้งห้ารายเนี่ยนะครับสี่รายเป็นพนักงานของเทศบาลเมืองหัว
หินนะครับที่เขามาปฏิบัติหน้าที่นะครับมาทำงานมาเก็บโต๊ะเก้าอี้นะครับที่ใช้ในการทำ จัดงานทำบุญตักบาตรเช้าในช่วงของวันแม่เนี่ยนะครับก็หลังจากที่ภารกิจเสร็จสิ้นเรียบร้อยงานพิธีนะครับงานมงคลเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับก็จะมาเก็บโต๊ะนะครับแต่ว่าเก็บไปได้สักระยะหนึ่งนะครับจนมาถึง
บริเวณนี้นะครับเพิ่งเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นนะครับก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นสองครั้งด้วยกันนะครับจากนั้นก็เกิดความชุลมุนวุ่นวายนะครับ ทาง หน่วยกู้ชีพทางมูลนิธิต่างๆก็เข้ามาใน
ยังคงเกาะติดสถานการณ์ตรงนี้
เพื่อที่จะรายงานให้กับผู้ชมทางบ้านได้รับทราบ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันแบบสดนะครับ

แล้วก็นะครับเดี๋ยวเข้าไปติดตามทางเฟซบุ๊คไลฟ์ไทยรัฐนะครับ
เรายังคงถ่ายทอดสดทาง เฟซบุ๊กไลฟ์ไทยรัฐอยู่ในตอนนี้นะครับ
ตอนนี้นะครับผมเศรษฐาโสลินนะครับรายงานจากอำเภอหัวหินครับ
แม้ว่าเหตุการณ์ในตอนนี้เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคง
ระบุว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้วระดับหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันนะครับ
แต่ก็ขอความร่วมมือสำหรับประชาชนให้อยู่ในเคหสถาน
แล้วก็นักท่องเที่ยวให้อยู่ภายในที่พักอาศัยเท่านั้นนะครับ
ก็สรุปความสิ่งที่เกิดขึ้นที่หัวหินนะครับ
เมื่อเช้านี้เกิดระเบิดขึ้นจุดจัดกิจกรรมใกล้หอนาฬิกา
อันนี้ระเบิดแล้วทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บห้าคน
ซึ่งสี่คนเป็นพนักงานของเทศบาลเมือง
ที่ทำหน้าที่ในการเก็บอุปกรณ์ต่างหลังจากจัดกิจกรรมเรียบร้อยแล้ว
และที่เหลือยังคงต้องเก็บกู้วัตถุระเบิดที่อยู่ภายในวัดหัวหินอีกนะครับ
เจ้าหน้าที่พยายามยิงสัญญาณในการตัดวงจรไป
ตอนนี้ตัดวงจรไปได้อีกหนึ่งลูกแล้ว
แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังต้องตรวจดูว่าจะมีลูกอื่นอีกหรือเปล่านะฮะ ใช่ค่ะ